คุณผู้ชมครับถ้าเราตามกันดูการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้เป็นรัฐบาลนะฮะ
นโยบายหลักที่จะทำตอนแรกก็คือบอกว่าจะมีเรื่องของเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
เรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาท
แล้วก็อีกหลายเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของปากท้องที่ประชาชนประชาชนรอคอยแต่
ว่าล่าสุดรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวจะปรับขึ้นเงินเดือนให้กับข้าราชการครับ
แต่รัฐบาลที่ผ่านมาก็เพิ่งจะปรับให้ แล้วจะปรับอีกแล้วเหรอ ใช่
แล้วเรื่องสำคัญสำคัญที่ประชาชนรออยู่กลุ่มใหญ่เขารออยู่เอ๊ะทำไมไม่ทำก่อน
อันนี้เป็นคำถามจากประชาชนที่ทวงถามไปยังฝากฝั่งรัฐบาล
เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันครับ
ทีที่หนังสือด่วนที่สุดเรื่องการปรับอัตราเงินเดือนข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐออกสู่สาธารณชนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ตามมาติดๆซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับว่ามีแผนที่จะปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการทั้งระบบแต่ว่าต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมและดูความพร้อมทั้งหมดอีกที ให้ศึกษาเรื่องความเป็นไปได้ในการที่จะ ดูเรื่องเงินเดือนเพราะว่า ทางกระทรวงแรงงานเองก็ยังกำลังพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำอยู่
ใช่ไหมครับถ้าเกิดจะยกระดับเงินเดือนก็ต้องดูทั้งหมดทุกๆภาคส่วน
ก็ให้ทางคณะทำงานไปศึกษาแล้วก็มารายงานกลับภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ
ว่าความเป็นไปได้อย่างไรเพราะว่า ค่าครองชีพเองก็ขึ้นมาเยอะนะครับ
เราก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกๆภาคส่วนนะครับทั้งแรงงานขั้นต่ำทั้งข้าราชการด้วยเหมือนกันนะครับ
แม้นายกจะยืนกรานว่าการขึ้นเงินเดือนข้าราชการยังอยู่ระหว่างการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาความเหมาะสมและความเป็นไปได้
เพื่อแจ้งให้กับคณะรัฐมนตรีทราบภายในเดือนพฤศจิกายนนี้แต่ก็ไม่สามารถสยบเสียงวิจารณ์ให้เบาลงได้
ตรงกันข้ามกลับทำให้มีคำถามต่างพรั่งพรูมาไม่หยุด
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการ เพราะก่อนหน้านี้ในรัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็เคยมีการปรับมาแล้วครั้งหนึ่งโดยอนุมัติเมื่อวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้า
ครั้งนั้นมีการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการและพนักงานราชการทุกประเภท หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น คน
ใช้งบประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านบาท
และเมื่อนำเงินข้าราชการดังกล่าวไปเทียบกับงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปีนั้นๆ
พบว่าอยู่ระหว่าง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หรือราว หนึ่งในสาม ของรายจ่ายแต่ละปีของรัฐบาล
นี่ยังไม่รวมที่พลเอกประยุทธ์ขึ้นเงินเดือนเป็นกรณีพิเศษสองขั้น
เพื่อเป็นบำเน็ตให้กับผู้ปฏิบัติงานของคอสชสามครั้ง
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม คน
เสียงวิจารณ์มองว่ารัฐบาลเศรษฐาไม่ควรทำตอนนี้
ไม่เช่นนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับคณะรัฐประหารที่เข้ามาก็รีบเอาใจข้าราชการเพื่อหาแนวร่วม
เพราะการทำเช่นนี้คนที่รับภาระคือประชาชนทั้งประเทศ
ถ้าจะทำควรทำเรื่องค่าแรงขั้นต่ำให้เรียบร้อยเสียก่อน
ที่สำคัญคือข้าราชการก็เป็นอาชีพที่มีสวัสดิการที่ดีที่สุด
แต่การบริการประชาชนได้รับเสียงตำหนิมากที่สุดเช่นกัน
ถ้ารัฐบาลจะใช้เงินเก่งขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยกเลิกโครงการเรือดำน้ำ
และต้องเพิ่มเงินอีกพันล้านบาทไปซื้อเรือฟิกเก็ตแทน
หรือโครงการแจกเงินดิจิทัล ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
รวมทั้งจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็นสี่ร้อยบาท
สิ่งเหล่านี้ต้องตอบให้ได้เสียก่อนว่าจะเอาเงินมาจากไหน
ระวังคนจะมองว่ารัฐบาลนี้เน้นแจกเงินราวกับซื้อเสียง
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน